คุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับกรณีที่มีสายสลิงขาดจนทำให้กระเช้าเนี่ยร่วงลงมา
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บอีกสามรายที่วัดอุทัยธรรมารามในจังหวัดพัทลุงนะคะ
ล่าสุดเนี่ยก็มีสาเหตุออกมาเพราะว่าทางหนึ่งในคนเจ็บที่เขาเป็นคนคุมกระเช้าเนี่ย
เขาได้สติแล้วแล้วก็สามารถให้ปากคำได้แล้วนะคะครับเหตุเหตุการณ์เนี่ย
เล่าให้ฟังก่อนว่ามันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่วัดอุทัยธรรมารามในอำเภอเมืองนะคะ
เหตุการณ์นี้มีคุณยายสองคนค่ะเป็นพี่น้องกันเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะ
แล้วก็มีคนในครอบครัวคุณยายอีกสองคนบาดเจ็บส่วนคนบาดเจ็บอีกรายหนึ่งก็คือ
คนคุมกระเช้าอะนะคะ นี่ค่ะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่วัดโคกคีรีนะคะ
เป็นสถานที่จัดพิธีรดน้ำศพคุณยายปิ่นรัตนอุบลวัยแปดสิบสามปี
และคุณยายสุชาดาเวทรังศรีวัยเจ็ดสิบแปดปีนะคะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
นางตวงพรสุจริตธุรการหลานของผู้ตายก็เล่าบอกว่า
ทุกวันที่ สิบสี่ เมษายนเนี่ยนะทุกคนในครอบครัวจะขึ้นไปทำพิธีสักการะตาหมอโล่ตาหมอเทพ
ซึ่งทำสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นทวดแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเศร้าใจมากไม่มีใครทำใจได้
ทุกคนตั้งใจไปด้วยแรงศรัทธาแรงบุญความเชื่ออยากจะไปทำบุญ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้
แล้วนางตวงพรยอมรับอย่างหนึ่งค่ะว่า
วันนั้นเนี่ยคนคุมกระเช้าบอกไปแล้วว่าห้ามขึ้นกระเช้ามันชำรุด
แต่คุณยายทั้งสองท่านแกกลัวขึ้นไปทำพิธีไม่ทันค่ะ ครับ

ยายสองคนเนี่ย เขาก็บอกแล้วว่า มันมันจะพัง มันชำรุดนะ มันชำรุดนะ
แต่ว่าแกกลัวจะขึ้นไปไม่ทันตอนที่ถวายของ
ไม่ถวายคือใช่ถวายของอะคือสรุปว่าง่ายๆว่าถวายของให้
นั่นแหละ อ่าใช่ใช่ให้พระให้ศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้นะคะ

แค่นั้นแหละลูกแล้วทีนี้มันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
นั่นแหละมันเป็นเรื่องที่เศร้ามากเนอะ
ไปด้วยแรงศรัทธาจริงไปเพราะเราทำมาต่อเนื่อง
ตั้งแต่รุ่นรุ่นทวดรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายกันมาแล้ว
วันนี้เราได้ไปคุยกับนายสำเริงแสงจันทร์ค่ะ
หนึ่งในผู้บาดเจ็บแล้วก็เป็นคนที่ควบคุมกระเช้าในวันนั้นด้วยนะคะ
เขายังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพัทธลุง
บอกว่าวันนั้นน่ะเขาคุมกระเช้าอยู่บนจุดทำพิธีค่ะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีญาติของคนเจ็บ
เขามากันสี่คน เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ญาติขึ้นกระเช้ามานะ

ว่าขึ้นไม่ได้ครับกระเช้ามันชำรุดแต่ว่าญาติผู้ตายไม่ฟังคำทัดทาน
แล้วตอนที่กระเช้าขึ้นมาเนี่ยเขาเห็นว่าโอ้โหนั่งกันมาสี่คนแล้วอะ
เขาตกใจมากทีนี้เขาก็มองว่าเอายังไงดีอะเขาขึ้นกันมาแล้ว
แล้วมันอีกแค่สองเมตรอะค่ะสองเมตรนี่คือประมาณเราเดินก้าวเท้าสองก้าวเองนะ
เขาบอกอีกแค่สองเมตรมันจะถึงจุดจอดกระเช้าแล้วมันคงไม่เป็นไรแล้วมั้ง
ปรากฏว่าไอ้สองเมตรนั้นแหละค่ะขึ้นมาไม่ถึงกระเช้าอยู่อยู่มันก็เลื่อนถอยลงไปด้านล่าง
แล้วเขาบอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้อีกเลยเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กระเด็นออกจากจุดกดกระเช้าแล้วก็สลบไปเลย
รู้ตัวอีกทีนึงคือตื่นมาบนโรงพยาบาลแล้วค่ะ
หมดทุกคนก็ที่มาขึ้นข้างบนนั้นเขาไม่มีผมไม่ให้ใครขึ้นทั้งนั้นเลย
ทุกคนก็รู้กันหมดครับ ห้ามคนขึ้นเด็ดขาดเลยขนไม่ได้ครับ
พี่ตกใจไหมพอเขารู้ว่าเขามากันสี่คนเนี่ย ตกใจสิครับมันขึ้นมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ผมกระโดดลงมามันสลบเหมือนกับเป็นลมอะ ไม่ได้โดนไม่ได้โดนอะไรตีมากกว่าครับ
ผมก็วิ่งล่วงลงไปเลยเหมือนกันว่ามันปึ้งแล้วผมก็ล่วงลงไปเลย
คนเจ็บคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้อยู่บนกระเช้าด้วย เขาอยู่ตรงจุดคุมกระเช้าที่ไว้คอยกดควบคุมอะค่ะ
แต่จังหวะกระเช้าตอนตกลงมามันกระเด็น อืมน่าจะเป็นแรงดีด
ไม่รู้ว่าอาจจะสายสลิงหรืออะไรหรือเปล่าอะแต่เขาก็ร่วงลงมาด้วยเหมือนกัน
เลยกระเด็นไปเลย ใช่ค่ะชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกนะคะว่าโอ้ย
กระเช้านี้นะสร้างมายี่สิบสี่ปีแล้วเป็นการระดมทุนของชาวบ้านในพื้นที่เอง
ไม่ได้มีการขออนุญาตในการเกาะสร้างด้วยเพราะว่าตอนที่เจตนาที่สร้างกระเช้าอันนี้เนี่ย
คือตั้งใจจะขนวัสดุอุปกรณ์ไปเกาะสร้างข้างบน หลังจากนั้นกระเช้านี้ก็ถูกใช้ในการขนสัมภาระขึ้นไปด้านบน
แล้วก็หยุดใช้การมาระยะหนึ่งแล้วเพราะมันเสียบ่อยเหลือเกินค่ะ
ก่อนหน้านี้มีการซ่อมแซมแล้วก็ใช้มาระยะหนึ่งแล้วแต่ก็มีปัญหาอีก
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
กว่าร้อยคนก็เดินขึ้นควนไปรอทำพิธีกันตั้งแต่เช้า
เป็นการทำบุญวันสงกรานบางคนก็ขึ้นไปรอแก้บนบ้างอะไรบ้าง
ตอนนั้นเนี่ยพระเริ่มสวดกันแล้วอยู่อยู่ได้ยินเสียงดังเหมือนอะไรสักอย่างชนกันดังโครม
ชาวบ้านก็แตกตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพิธงพิธีอะไรไม่ได้ทำกันแล้วค่ะ
ต้องหยุดเลยแล้วก็ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พอถามเรื่องกระเช้าเนี่ยนะคะท่านบอกว่าก็จำวัดที่นี่มาปีกว่าแล้วนะ
ส่วนใหญ่ก็เห็นแต่ใช้บรรทุกของขึ้นไปไม่เคยใช้ให้คนนั่งเลยพระโกพระเกของเขา พระประจำวัดเขา ใช้เพื่อขนของขึ้นอย่างเดียว
เดินขึ้นไปแล้วนะ ไม่มี ไม่มีไม่มี เพราะกระเจ้ามันมันเสียอยู่ด้วย มันไม่ดีอยู่ด้วยมันอันตรายขึ้นไปถึงเขาเลิกเลิกไปเลยหนูนามโนราอะไรก็ไม่รำเขาเสียใจเขา เขาไม่สบายใจเขาไม่รำเลย มีคนขึ้นกระเช้า ใช้กระเช้านี้แน่นอนค่ะ ด้านนายคำรณแก้วหวังผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยันนะคะว่าเขาเนี่ยกำชับแล้วกำชับอีก
ให้คนคุมกระเช้าบอกเลยว่าห้ามให้คนขึ้นกระเช้าเด็ดขาด
เพราะรู้ว่ากระเช้าเนี่ยมันชำรุดมานานแล้ว
แล้วก็มารู้ว่าคนคุมกระเช้าก็บอกไปแล้วล่ะ
แต่ว่าทางฝั่งครอบครัวของผู้ตายก็ยังคงตัดสินใจจะขึ้นมาให้ได้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่ามีคนไปจุดเทียนที่อนุสวรีตาหมอโล่และตาหมอเทพ
ซึ่งก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ
ตอนนั้นมีการแสดงมโนราอยู่ด้วยแล้วอยู่เทียนมันก็ดับ

เขาบอกว่าน่าจะเป็นเสียงเสียดสีของกระเช้าแล้วก็สลิง
ทำให้ชาวบ้านกว่าร้อยคนแล้วก็ทีมนำมโนราเนี่ย
ต้องหยุดทำพิธีหยุดทุกอย่างเลย
ผู้ใหญ่คำรณเขาบอกว่าเมื่อกี้เห็นซูมแขนผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
หลายคนอาจจะงงว่าซูมทำไมแขนผู้ใหญ่มีอะไรเหรอ ทำไมฮะ
ขอดูภาพใหญ่ใหญ่ได้ไหมคะมีไหมภาพแขนผู้ใหญ่เมื่อกี้ที่ซูมอะ

คือแกบอกอยู่ดีคุยไปคุยมาเนี่ยขนลุก
ใช่ขนแกลุกเลยเพราะว่า
แกกำลังจะเล่าถึงตำนานตามหมอโลกกับตาหมอเทพค่ะ

ที่ว่าเขาจะต้องเดินขึ้นบันไดเพื่อจะไป

นี่แหละเขาบอกขนลุก
ครับ เขาบอกล้อย้อนกลับไปร้อยปีก่อน
ตาหมอโล่กับตาหมอเทพก็เป็นมนุษย์เหมือนเรา

ขึ้นไปบำเพ็ญบนควนนาโนตก็คือจุดที่ชาวบ้านเขาขึ้นไปเมื่อวานนี้นะคะ
อยากจะขึ้นไปบำเพ็ญเพียรแล้วก็บอกลูกหลานบอกว่า
ขอไปอาศัยอยู่ในป่าชั่วคราวนะบำเพ็ญตะบะหาความวิเวก
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยลูกก็คอยส่งข้าวส่งน้ำให้
ทีนี้เขาบอกมีอยู่วันหนึ่งลูกขึ้นไปเห็นว่าพ่อเนี่ยอยู่
อยู่ก็มีขนเต็มตัวเลยแล้วก็มีเขี้ยว
กระดูกที่ก้นกบก็งอกยาวขึ้นเรื่อย
ตามลำตัวยังมีลวดลายอีกต่างหาก
แล้วพ่อไปบำเพ็ญตะบะเดินไม่ได้เลยนะคะ
คลานค่ะคลานสี่เท้า
ลูกก็งงพอลูกทั้งสองมาส่งข้าวในวันต่อมา
นายเทพก็บอกว่าพอแล้วไม่ต้องมาส่งแล้วนะ

วันต่อมาลูกก็เป็นห่วงไปดูพ่ออีกครั้งหนึ่ง
ไม่เจอแล้วค่ะครับเจอแต่รอยเท้าเสือ
นี่แหละค่ะ ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านเลยเรียกว่า
ตาหมอเทพกับตาหมอโล่นะคะ เหมือนกลายเป็นเสือไปเลย
อันนี้คือเรื่องราวที่ผู้ใหญ่บ้านบอกโอ้เล่าแล้วขนลุกเลย ครับ
ชาวบ้านก็มีการปั้นอนุสวรีด้วยปูนเป็นรูปเสือคู่กับรูปช้างนะคะ
ประดิษฐานเอาไว้แล้วทุกปีชาวบ้านเขาก็จะขึ้นมา
เหมือนกับศักระมาขอพรมาแก้บน
ประทัดบ้างรำมโนราบ้างค่ะ
แล้วพอ พอตอนหลังพอใกล้จะทำพิธี เดือนวันที่สิบสี่เมษาเนี่ยจะมาแสดงอาการให้เห็น
จะมีก็บอกว่าตาหมอมาแล้ว
พอวันรุ่งรุ่งเช้าก็เขาก็ทำบุญ

จากสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองร่วมกับกองพิสูจน์หลักฐาน
ให้ตรวจสอบกระเช้าของวัดอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าน่าจะลงพื้นที่ได้เร็วที่สุดก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ

คือถ้าฟังจากสิ่งที่เขาบอกเล่าแล้วก็สอบสวนขยายผลกันเนี่ย
ก็คือมีฝ่ายที่ไม่ให้ขึ้น

กับอีกฝั่งหนึ่งก็จะขึ้นให้ได้อืมทีนี้พอไปยอมกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะ
มันก็เลยเกิดเป็นเหตุอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ